ดูความเคลื่อนไหวของอดีตนายยกรัฐมนตรี
สองพี่น้องที่ตอนนี้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะฮะ

หลังจากที่ไม่ได้ปรากฏตัวที่ไหนเลยนะคะ

เป็นการปรากฏตัวเพื่อไปร่วมงาน
เปิดตัวหนังสือของอดีตรัฐมนตรีกิจการภายในญี่ปุ่น
และในงานนี้นะคะได้มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของทางญี่ปุ่นด้วย
พูดถึงเรื่องของการเมืองในประเทศไทย
ตอนนี้เขาบอกว่าสื่อดังญี่ปุ่นประโคมข่าว
สองพี่น้องอดีตนายกไทยออกงานคู่ครั้งแรกในกรุงโตเกียว
ไซต์อาซาฮีของญี่ปุ่นรายงาน
บอกว่านายทักษิณชินวัฒน์และนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์

เดินทางมาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เป็นอดีตรัฐมนตรีกิจการภายในของประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นคนคุ้นเคยกัน

โดยนายทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ระบุว่าประเทศไทยภายใต้ระบอบทหารคาดว่า
กำลังจะกลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด

เสรีภาพในการพูดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประเทศไทย
ประชาธิปไตยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเศรษฐกิจ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทย
รัฐบาลทหารวางแผนจะจัดขึ้นกุมภาพันธ์ปีหน้า
ทักษิณกล่าวว่าส่วนตัวไม่มีความกังวล
เชื่อว่าผู้นำพักจะนำพักเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะได้ค่ะ
วันนี้ตนเองเดินทางมาที่กรุงโตเกียวพร้อมกับพี่ชาย
และจะพักอยู่ในญี่ปุ่นประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้น
ไซต์อาซาฮีรายงานออกมานะครับว่าการเยือนญี่ปุ่นในครั้งนี้
นับเป็นครั้งที่สองหลังจากครั้งแรกเดินทางมา

โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าจะพักในญี่ปุ่นราว สองถึงสาม วัน
ทั้งนี้เว็บไซต์อาซาฮีระบุด้วยนะครับว่า
นายอิชิอินั้นเป็นผู้รับรองให้นายทักษิณ
เดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
หลังจากอดีตนายยกรัฐมนตรีของไทย
ต้องหนีออกนอกประเทศในการรัฐพาหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นอาจจะเดินทางไปที่ประเทศจีนต่อนะครับ